เป็นวันอังคารนะฮะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็มีประเด็นใหญ่นะครับ
เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการ ช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบ
คือรัฐบาลเนี่ยมีการช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบก่อนในวันนี้นะฮะ
ส่วนในช่วงต้นเดือนถัดไปเนี่ย นะครับจะมาว่ากันในส่วนของหนี้ในระบบนะฮะ อืมค่ะ
ซึ่งในส่วนของหน่วยงานที่จะรับผิดชอบนะฮะมีอยู่สามกระทรวงนะครับ
ก็คือมีมหาดไทยมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็มีกระทรวงการคลัง
โดยเริ่มต้นจากทางมหาดไทยกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนนะฮะ
เพื่อจะเอาเจ้าหนี้กับลูกหนี้มาคุยกัน
พอหลังจากนั้นได้เรื่องเสร็จสับเรียบร้อยก็ไปยังกระทรวงการคลัง
มาในส่วนของการปรับโครงสร้างหนี้นะครับ
โดยทางนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
คุณเศรษฐาทวีสินนะครับได้ประกาศให้การแก้ไขหนี้นอกระบบนั้นเป็นวาระแห่งชาติครับ
คือคุณเศรษฐาเนี่ยพูดเอาไว้อยู่คำหนึ่งน่าสนใจนะนะฮะแต่เขาใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคือ
มันคือเรื่องของการการค้าธาตุยุคใหม่

คุณเศรษฐามองว่าการปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยโอ้โหที่แบบว่าขูดรีดกันในระดับแบบ
เปรียบเสมือนการค้าธาตุยุคใหม่ต้องเร่งแก้ไข
เพื่อสร้างความเข้มแข็งตั้งแต่ระดับครัวเรือน
ไปจนถึงระดับมหาภาคคือหมายถึงระดับใหญ่นะครับ
โดยประเมินว่าหนี้ครัวเรือนที่เป็นหนี้นอกระบบ
มีมากกว่า ห้าหมื่น ล้านครับเป็นการประเมินที่ค่อนข้างต่ำด้วยซ้ำไป
ซึ่งคาดว่าตัวเลขจริงนั้นจะสูงกว่านี้นะครับ
บูรณาการกันสามหน่วยงานครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
ซ้ายมือกระทรวงมหาดไทยกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ว่าง่ายนะฮะยกตัวอย่างเอาในอำเภอในตำรวจในพื้นที่เนี่ยนะฮะ
มาช่วยประสานกัน นะครับทำหน้าที่เป็นคนกลางไกล่เกลี่ยให้ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ครับ ค่ะ
แล้วก็ต้องคิดดอกเบี้ยไม่เกินที่กฎหมายนั้นกำหนดเอาไว้
และหากลูกหนี้รายใดผ่อนชำระครบไปแล้วก็ต้องเลิกแล้วต่อกันนะครับ
เพราะว่ามันเกิดกรณีที่บางรายนั้นส่งต้นหมดแล้วด้วยซ้ำไป

กรณีเจ้าหน้าที่รัฐนั้นเข้าไปเป็นเจ้าหนี้หรือเป็นลูกหนี้ด้วยครับ
ก็ต้องเข้ากระบวนการไก่เกลี่ยอย่างตรงไปตรงมา
พอเสร็จเรื่องของการไกลเกลี่ยระหว่างมหาดไทยกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นตัวกลางนะครับ
หลังจากนั้นกระทรวงการคลังครับก็จะไปช่วยปรับโครงสร้างให้
เพื่อให้สามารถผ่อนชำระได้โดยไม่กระทบกับชีวิตนะครับ
ซึ่งธนาคารของรัฐเองก็มีโครงการสินเชื่อรองรับอยู่แล้วยกตัวอย่าง
ออมสินครับก็มีอยู่สองโครงการที่มารองรับการปรับโครงสร้างหนี้นะครับ
คือโครงการสินเชื่อเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
ดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อเดือนผ่อนชำระ ไม่เกินห้าปีนะครับ
แล้วก็มีโครงการสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบอาชีพอิสระรายย่อย
รายละไม่เกินหนึ่งแสนบาทดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อเดือนนะครับ
ผ่อนชำระไม่เกินแปดปี
ส่วนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับ
มีโครงการสินเชื่อกองทุนหมุนเวียนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจนครับ
เพื่อสงวนรักษาที่ดินจากการจำนองรายละไม่เกินสองล้านห้าแสนบาทนะครับ
ส่วนดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละห้าต่อปีผ่อนชำระไม่เกินยี่สิบปีครับ
ต้นเดือนพฤศจิกายนให้ตำรวจและมหาดไทยไปทำการบ้านมา
โดยทั้งสองหน่วยงานต้องทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการให้ดีกว่าในอดีตที่แยกกันทำ
ส่วนเรื่องที่บอกว่าเราทำมาในอดีตเราทำมามันไม่เหมือนเดิมนะครับ
ไม่ได้ทำแบบบูรณาการไม่ได้ทำงานแบบทำงานด้วยกัน นะครับ
ต้องมีเจ้าหนี้มาเจรจา นะครับ แล้วก็มีเรื่องของกระทรวงการคลังที่จะเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้
สำหรับคนที่ต้องการจะทำธุรกิจปล่อยเงินกู้ให้ถูกกฎหมายนะครับ

นายกรัฐมนตรีจะประชุมกับนายอำเภอ กับนายตำรวจในระดับผู้กำกับการทั่วประเทศนะฮะเนี่ย

สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในการมอบนโยบายและกำหนดดัชนีชี้วัด
สำหรับติดตามประเมินผลการแก้หนี้นอกระบบ

ครั้งหนึ่งถึงภาพรวมของหนี้นอกระบบและก็หนี้ในระบบด้วยนะฮะ
ข้อมูลจากสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากรนะครับ
ลงพื้นที่สอบถามกลุ่มตัวอย่างใน สิบสอง จังหวัดครับ
พบว่าลูกหนี้นอกระบบส่วนใหญ่นั้นคือจะมีอาชีพค้าขายครับ

มูลหนี้รายละอยู่ที่ประมาณคร่าวๆนะครับ
ตัวเลขกลมก็ ห้าหมื่นสี่พัน กับอีกสามร้อยบาทต่อรายนะครับ
ก็สอดคล้องกับปัญหาหนี้เอายกตัวอย่างหนี้ในระบบ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ภาครัฐก็จะเข้าไปดูให้นะคะ